เรื่องแรกนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่กำแพงเพชร
นี่โอ้โหเอาจริงนะมันเหมือนเป็นสิ่งที่ต้องทำในทุกปีของวันเด็
หลายคนตอนสมัยเด็กอยากเป็นทหาร

อยากขึ้นรถถังก็เลยต้องพาไปดูยุทธปกรณ์ของเหล่าบรรดาทหารนี่แหละครับ
โรงเรียนเพชรศึกษาฮะที่อยู่แถวบริเวณตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เขาเปิดพื้นที่เลยนะฮะแล้วก็พาน้องหนูเนี่ยไปดูกัน
ไปดูกับยุทธปกรณ์ของพี่ทหารครับเพราะว่าเขาใจดีจริง
เขาร่วมมือกับผู้บริหารคณะครูและเจ้าหน้าที่ทหาร

เพื่อมอบประสบการณ์และความสุขสนานให้กับเด็ก
ปืนปืนปืนปืนกล ปืนหลับเหรอ
ไม่ใช่กลหลับอย่างนั้นแต่เป็นปืนกลที่ยิงแบบว่าออกมาเป็นตับตับตับตับ

รถถังก็มีฮะโอ้โหแล้วยังมีมากมายอีกหลายอย่างนะฮะ
ที่เป็นอุปกรณ์ยุทธโปรกรณ์ของทหารเขา
แล้วนอกจากนี้ยังมีนี่การละเล่นแบบปลาโปง
ปลาโป่ง เฮ้ยน้องเก่งกว่าพี่อีก
จริงน้องใบตองกว่าจะปลาโดนนี่แหม
ออกซ้ายออกขวา คุณต้องตาเหล่แน่เลยน้องใบตอง
ฉันไม่ได้ตาเหลแต่ดิฉันปลาโดนท้องข้าง

และยังมีการแข่งขันอะไรเหยียบโป่งอีกต่างหาก
อันนี้เด็กก็ชอบแล้วที่ชอบที่สุดคือ

เนี่ยฮะกิจกรรมที่ได้มาร่วมสนุกร้องเพลง
เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
ยังแบด ตายตายตาย

งานนี้น้ำขิงต้องเข้าแล้ว
เขาไม่ได้ร้องอย่างนี้เหรอ?
ไม่ได้ร้องอย่างนี้คุณก็แหมตะโกนซะ

ก็เห็นว่าเด็กเวลาเขาร้องท่อนนี้คือจะพีคมาก

ตรงยังแวะ
ทุกโรงเรียนทุกกิจกรรมที่จัดเกี่ยวกับงานวันเด็ก

เป็นเพลงฮิตเหมือนเป็นเพลงประจำวันเด็กปี
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ